แต่ขณะเดียวกันเนี่ยเดี๋ยวจะให้ดูคนไทยอีกจำนวนนึงค่ะคุณผู้ชมนะคะ
ท่านนี้ก็คือคุณภูมิภูมิรินนะคะ
เขาบอกว่าตอนนี้ถึงแม้สถานการณ์เป็นแบบนี้
แต่ว่าในส่วนของเขาเนี่ยตอนนี้กลับมาทำงานตามปกติแล้วค่ะ
เพราะว่าเราจะเห็นว่ามีทหารเข้าไปลาดตะเวน
คือพอทหารมาเนี่ยก็เริ่มมีความอุ่นใจเพราะว่าเฝ้าดูสถานการณ์ให้นะคะ
ที่คุณภูมิรินเจริญยิ่งหรือว่าคุณภูมิชาวบุรีรำทำงานอยู่
เขาบอกทหารก็จะลาดตะเวนและตรวจตราความเรียบร้อย
แล้วก็ตามหากลุ่มฮามาสที่อาจจะหลบเข้ามาในโซนนี้ด้วยนะคะ
เกือบจะห้าปีแล้วคือตอนนี้เหลือประมาณหกเจ็ดเดือน
ประมาณครึ่งปีเท่านั้นก็จะได้กลับไทยครบตามสัญญาแล้วนะคะ
เขาทำงานที่สวนมะเขือเทศมีคนไทยอีกยี่สิบหกคน
พอเกิดเหตุครั้งแรกเนี่ยนายจ้างให้หยุดไปก่อนนะคะ
จุดที่เขาอยู่เนี่ยอยู่ห่างจากจุดโจมตีประมาณ สี่ห้า กิโลเมตร
ก็เหมือนกับท่านเมื่อกี้นี้เลยนะคะ
ห่างจากฉนวนกาซ่า สิบหก กิโลเมตร
ก็ได้ยินเสียงปืนเสียงระเบิดเป็นระยะเลยตอนเกิดเหตุใหม่นะคะ

แต่ว่าณวันนี้เขาบอกนายจ้างเริ่มให้กลับมาทำงานแล้ว

เพื่อนบางคนยังไม่สบายใจกับเหตุการณ์ก็พักไปก่อนได้
แต่เขากับเพื่อนอีกสิบคนเริ่มแล้ว
ออกมาทำงานแล้วเพราะว่ารู้สึกอุ่นใจมากขึ้น
มีกองกำลังทหารมาดูแลในพื้นที่
แล้วนายจ้างก็ช่วยดูแลด้วยนี่นี่สภาพความเป็นอยู่ค่ะ เนี่ยค่ะ
เขาก็เดินค้นหาไปในสวนในป่าในอะไรก็เปิดหาไปเรื่อยๆ
ผมก็มันก็มันมันก็ดีนะครับ เพราะว่ามันถ้าภาคพื้นดินก็คือเขาก็กันให้เราได้อะ
เว้นแต่ที่จะมาบนหัวเนี่ย ที่เรามองไม่เห็นเนี่ย
ทีนี้ทีมข่าวเราก็ถามว่าคุณภูมิแล้วถ้าสถานการณ์มันเป็นอย่างนี้เนี่ย
อยากจะเดินทางกลับไทยหรือเปล่า
คุณภูมิเองในส่วนของเขาเขาก็บอกว่าของเขาเหลือสัญญาอีกไม่กี่เดือน
ก็ชั่งใจนะคะรอดูสถานการณ์ก่อน
ถ้าหากในโซนที่เขาอยู่รุนแรงมากกว่านี้ก็คงต้องกลับ
แต่ตอนนี้กำลังใจยังดีแล้วก็ได้คุยได้สื่อสารกับพ่อแม่ทุกวัน